จากเรื่องของการเมืองมาต่อที่เรื่องของการจัดระเบียบทางเท้ากันบ้าง
นอกจากพื้นที่ย่านบางลำพูที่มีปัญหาเรื่องของ
มีแผงค้าไปตั้งบนทางเท้าส่งผลกระทบกับการสัญจรของประชาชนนะครับ
อีกย่านหนึ่งครับเป็นย่านปากครองตลาดนะครับมีปัญหานี้เหมือนกันครับ
ล่าสุดกรุงเทพมหานครก็เตรียมลงพื้นที่ไปจัดระเบียบเป็นพื้นที่ต่อไปครับ
บรรยากาศที่ปากครองตลาดพ่อค้าแม่ค้ายังคงตั้งแผงค้าบนทางเท้ากันเหมือนเดิมตามปกติ
ทั้งในเขตผ่อนผันแล้วก็เขตห้ามวางจำหน่าย
พื้นที่ปากครองตลาดส่วนใหญ่ทางเท้าเต็มไปด้วยแผงค้าดอกไม้
ไม่เหลือทางเดินสัญจรสำหรับประชาชน
อีกทั้งแผงค้ายังคงตั้งวางกินพื้นที่บนผิวการจราจร
ส่งผลให้ปากคลองตลาดเกิดปัญหาการจราจรติดขัดกระทบกับพื้นที่ใกล้เคียงเป็นวงกว้างครับ
ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงมีแผนในการจัดระเบียบพื้นที่ดังกล่าวต่อจากตลาดบางลำพู
ที่มีการตั้งแผงค้าบนทางเท้าจำนวนมากด้วยเช่นกัน
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็คาดการณ์ว่า
อาจจะเข้าไปจัดระเบียบทางเท้าย่าน นี้นะครับได้ประมาณช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ
จากนั้นจึงจะเข้าไปจัดระเบียบที่ปากครองตลาดนะครับ
โดยย่านบางลำพูนั้นจะเข้าไปเดือนมกราคม สองพันห้า
จากนั้นจะเข้าพื้นที่ที่ปากคลองตลาด
ซึ่งอาจเป็นช่วงหลังจากการเข้าไปจัดระเบียบย่านบางลำพูแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ
ก่อนหน้านี้ทางกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดระเบียบพื้นที่รอบเกาะ

เช่นตลาดสะพานเหล็กแล้วก็ท่าพระจันทร์

เพื่อเป็นการคืนพื้นที่ให้กับประชาชนสามารถใช้ทางเท้า
และก็ถนนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ